เมื่อวานนี้เราเล่าไปลัทธิว่างฝือเจ้าของลัทธิคือนายเล่าย่าง
รัฐทิศนี้เริ่มมีปัญหาเพราะว่ามีผู้ที่ไปเข้าค่ายกับรัฐธิว่างฝือ
เป็นการเข้าค่ายสารภาพบาปแต่เขากลับถูกข่มขืน
ถูกเจ้าของลัทธิก็คือนายเล่าย่างนี่แหละข่มขืน
ทางครอบครัวจะฟ้องร้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดแต่ใน
ก็พยายามจะออกมาบอกว่าตัวเองไม่ได้ข่มขืนนะไม่ได้มีการข่มขืนอะไรเกิดขึ้นเลยแต่ว่าล่าสุดคุณผู้ชมเราตามความคืบหน้าเรื่องนี้เรามีคลิปเสียงค่ะเป็นคลิปเสียงที่นายเล่าย่างพูดคุยกับผู้เสียหาย
ในลักษณะที่ว่าไม่ได้มีการข่มขืนอะไรเกิดขึ้นนะ
สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของการสารภาพบาป
อย่าไปฟ้องร้องดำเนินคดีอะไรกันเลยลองไปฟังเสียงคลิปนี้กันดูหน่อยนะคะ
อาจจะฟังไม่ค่อยถนัดไม่ค่อยชัดนักนะคะ
แต่คลิปเสียงนี้เนี่ยเป็นลักษณะที่ว่า

สิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างที่มีการเข้าค่ายสารภาพบาป
ที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์
ไม่ใช่การร่วมประเวณีไม่ใช่การข่มขืน
เป็นเพียงการช่วยเหลือเท่านั้น

เขาบอกว่าเขาเป็นหนึ่งในสี่คนที่นายเล่าย่างแต่งตั้งขึ้นมา
ให้ช่วยดูแลสมาชิกในรัฐธิว่างฝือ
แล้วก็ช่วยเผยแผ่คำสอนของนายเล่าย่าง
คำสอนของนายเล่าย่างเนี่ยเขาเขียนด้วยลายมือของตัวเองนะคะคุณผู้
แล้วก็อ้างว่าเป็นคำสอนที่สอดคล้องกับคำสอนในพระคัมภีร์
บอยนามสมมุติคนนี้เนี่ยบอกว่าตอนแรกไม่คิดเลยนะ
ว่านายเล่าย่างจะทำแบบนี้จะมีพฤติกรรมแบบนี้
แต่สุดท้ายตัวในบอยนามสมมุติคนนี้เนี่ย
อยู่ในเหตุการณ์ได้ยินขณะที่นายเล่าย่าง
พูดคุยโทรศัพท์กับผู้เสียหายค่ะ
คือเธอจะต้องพูดตามสิ่งที่
สิ่งที่ สิ่งที่นายเล่าย่างบอก

แล้วจากนั้นนะครับนายเล่าย่างก็เลยสอนแม่บ้านคนนี้
สอนให้โกหกพวกเราซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่
แล้วคำที่เขาสอนให้ เด็กแม่บ้านคนนี้ให้โกหกเนี่ย
เราทุกคนที่ไปเป็นพยานในครั้งนี้หกคนเนี่ย

แล้วเมื่อเราได้ยินคำคำพูดของนายเล่าย่าง

เราก็เลยหมดความศรัทธาในเล่าย่าง

คุณผู้ชมคะมีอีกหนึ่งคนนางสาวพลอยนามสมมุตินะคะ

เธอเล่าว่าเธอเนี่ยศรัทธาคำสอนของนายเล่าย่าง

แล้วก็เดินทางมาเข้าค่ายสารภาพบาป
ที่เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์สามครั้งนะคะ
ไม่เคยมีปัญหาเกิดขึ้นในช่วงสามครั้งที่ผ่านมา

นายเล่าย่างคมขืนเธอ
ระหว่างเข้าพิธีสารภาพบาปภายในป่า
เธอบอกว่าเขาเรียกกันว่าข้าวเดี่ยว
จะเป็นลักษณะนำเสือมาปู

แล้วก็จะนั่งห่างกันประมาณยี่สิบถึงสามสิบเมตร

ก็คือจะมาในรูปของมนุษย์เลยนะ
เราอย่าต่อสู้ อย่าขัดขืนเขา

ถ้าเราต่อสู้เราขัดขืนถือว่าเราแพ้

คะ อันนี้คือที่เขาบอกเราไว้ จ้ะ
แล้วให้เราเข้าไปไม่ว่าจะเจออะไรขึ้น
เราก็ไม่ต้องไม่ต้องเรียกร้องให้คนอื่นมาช่วย
นางสาวพลอยนามสมมุติคนนี้
ก็บอกว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้

แล้วก็พยายามทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แล้วก็บอกว่าสิ่งที่เธอถูกกระทำเนี่ย
เป็นเพราะว่าสารภาพบาปไม่หมด

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ครับ

แล้วก็ไปยังพื้นที่ที่นายเล่าย่างพักอาศัย

คนใกล้บ้านใกล้เรือนเคียงให้ข้อมูลบอกว่า
คือมีคนส่วนหนึ่งนะยังเชื่อถือศรัทธามีอยู่
แต่คนจำนวนหนึ่งก็สายหน้าไม่เอาแล้ว

บอกว่าจริงถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้
นายเล่าย่างเนี่ยเขานับถือบรรพบุรุษ

จนกระทั่งวันหนึ่งเจ็บป่วยเกิดขึ้น
ก็เลยย้ายเข้ามาสู่ศาสนาคริสต์
แล้วก็ทำตัวเป็นเจ้ารัฐธิ
เผยแผ่คำสอนเผยแผ่หลักการต่างๆ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางไปที่ชุมชน

เป็นพื้นที่บริเวณบ้านของนายเล่าย่าง

ก็ไปสอบถามข้อมูลกับคนระแวกใกล้เคียง
เกี่ยวกับเหตุการณ์ข่าวคราวที่เกิดขึ้น
แล้วก็ได้ข้อมูลบอกว่านายเล่าย่าง
เขาตั้งตนเองเป็นเจ้าของลัทธิ
ต่อมาจนกระทั่งเป็นข่าวคราวข่าวเช้าเกิดขึ้น
ว่ามีการกล่าวอ้างว่าไปทำอนาจารย์เด็ก
แหล่งข่าวบอกว่ารู้จักนายเล่าย่างมานานกว่า ยี่สิบ ปี
ก่อนนั้นนายเล่าย่างก็นับถือบรรพบุรุษ
เหมือนกับชาวเขาเผ่ามงทั่วไปครับ

ก็เลยตัดสินใจย้ายมานับถือศาสนาคริสต์

เมื่อเข้าร่วมศาสนาคริสต์แล้วเนี่ย
กลายเป็นว่าทำตัวไม่เหมาะสม
นี่คือสิ่งที่แหล่งข่าวให้ข้อมูล

หลักคำสอนเริ่มบิดเบือนไปจากพระคัมภีร์
เลยถูกขับไล่ออกจากศาสนา
แต่แหล่งข่าวบอกว่าก็ไม่รู้ว่าทำไม

ที่ทำให้มีคนอีกจำนวนหนึ่งเนี่ย
เข้าร่วมแล้วก็เชื่อถือศรัทธาในเล่าย่างครับ

ที่ทำให้คนจำนวนหนึ่งเนี่ย

คำอวดอ้างต่างของนายเล่าย่าง
ว่าตัวเขาเป็นคนที่พระเจ้าส่งลงมาบนโลก
แล้วก็มีคำสอนบางคำสอนเหมือนกับจะเกินความเป็นจริง

ให้ขายที่ดินต่างๆนำเงินมาใช้จ่าย
แล้วก็แบ่งเงินเข้ามาให้กับกลุ่มศรัทธากลุ่มลัทธินี้ด้วย

คือการที่จะเชื่ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเรา
มันต้อง อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง

หลักความเชื่อบางบางบางตอนของของแกเนี่ยแกบอกว่า

ไม่ต้องอมีไร่ก็ขายไร่มีนาก็ขายนาซะ
แล้วก็ลูกอะไรเงี้ยไปโรงเรียนอะไรพวกเนี้ย
แล้วก็ไม่ต้องส่งแล้วเพราะเดี๋ยวจะพลัดพรากกัน
ถ้าเวลาพระเจ้าลงมาเนี่ยนะ
ทีนี้คนทั่วไปเขาก็สมมติฐานว่า
มันไม่ใช่ความจริงละอย่างเงี้ย
แหล่งข่าวทิ้งท้ายแบบนี้นะครับว่าช่วงหลังๆเนี่ย
มีการเรียกรวมตัวกันที่บ้านในเล่าย่าง
แล้วก็จะมีคนที่นับถือเดินทางมาจากหลายจังหวัด
รวมแล้วก็ประมาณสักร้อยคนมาทำพิธีตามความเชื่อ
จนเกิดเสียงดังแล้วก็รบกวนเพื่อนบ้านอีกด้วย
ก็เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันต่อไปนะครับ